ติดโควิดนะแล้วผลการตรวจของคุณศิราก็ขึ้นสองขีดเหมือนกัน
ติดโควิดเหมือนกันตอนนี้กักตัวอยู่บ้านทานยาตามอาการ
อาการตอนนี้ก็ปวดหัวมีไข้เจ็บคอแล้วก็อ่อนเพลีย อยากจะนอน
ก็คือน่าจะที่โรงพักมั้งโรงพักนนท์วันนั้นคนเยอะมาก
แล้วก็ คนเยอะมากแล้วก็พากติกไปกับกับพ่อกติกแล้วก็ทนาย
ไปอยู่หลายชั่วโมงเหมือนกันตรงนั้นนะครับ
ก็มีไข้นิดนึงไข้แล้วก็เจ็บคอ เนาะแล้วก็อยากนอน
โอ้โห เสียงแหบไปเลยนะ
คือก่อนที่คุณศิราจะตรวจเนี่ย

ก็สืบเนื่องมาจาก คุณพ่อเกียรติศักดิ์กล่อมสกุลนะครับ
คุณพ่อคุณกติกเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยแล้วก็แจ้งข่าวไปยังบรรดาทุกท่านที่ได้เจอกัน
บอกว่านี่พ่อตรวจมาเนี่ยสองขีดนะติดโควิด
คุณพ่อคาดว่าอาจจะไปสัมผัสเชื้อมาจากพื้นที่แถวสพเมืองนนทบุรีหรือเปล่า
ตอนนี้ก็ไปกักตัวแล้วเข้ารับการรักษาเรียบร้อยแล้ว
ส่วนคุณกติกตอนนี้เราสอบถามไปกำลังรอผลอยู่นะฮะอ่า

ก็บอกว่าเป็นห่วงลูกลูกอ่าลูกสาวน้องอิสเตอร์ นะฮะอ่า อืม
ที่ก็แน่นอนว่าคุณแม่ก็ไปรับไปส่งไปโรงเรียนอยู่เนี่ยแหละฮะ
วันนั้นวันที่ไปเมื่อวันก่อนใช่ไหมวันที่จะไปส่งฟ้อง
สรุปแล้วนะครับตอนนี้ผู้ที่ติดเชื้อโควิดจากคลัสเตอร์
ในเหตุการณ์ในพื้นที่สพเมืองนนทบุรีเนี่ย
มีพันธมตเอกจตุลนอนุรักษ์บัณฑิต
ภูมิกับการสพเมืองนนทบุรี
มีนายเกียรติศักดิ์กล่อมสกุล
พ่อของคุณกติกมีคุณศิราเจนจาคะนะ
อดีตสสพลังประชารัฐที่มาช่วยเหลือทางด้านคดี
มีตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนของสพเมืองนนทบุรีอีกสองนาย
มีสื่อมวลชนอีกสี่คน
ไปทำข่าวนะครับผู้ติดเชื้อทั้งหมดขณะนี้
ได้เข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนกติกเราถามไปเนี่ยบอกว่ากำลังรอผลการตรวจอยู่ นะ อื ม
พ่นยาฆ่าเชื้อที่พื้นที่สพเมืองนนทบุรีนะครับ
ก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ

พื้นบันไดห้องสอบสวนนะ
จุดที่ใช้พื้นที่ต่างจุดที่สื่อมวลชนมาทำข่าวกัน

ประตูด้านข้างที่เคยเปิดให้ประชาชนเข้าได้ก่อนหน้านี้
ฝากแจ้งข่าวว่าขอปิดชั่วคราวก่อนนะครับ
แล้วก็ขอความร่วมมือทุกคนด้วยนะ
ว่าตอนนี้ถ้ามาเนี่ยอาจจะต้องไปอยู่ด้านนอกอาคาร
ไม่ให้รวมกันอยู่ด้านในตัวอาคารเหมือนเดิมเพราะว่าจะแออัด
แล้วเดี๋ยวมันจะเสี่ยงต่อการป้องกันแล้วก็ควบคุมโรค ค่ะ